ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะฮะ
คนนี้มาจากอำเภอเดชอุดม จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบสี่ ไฟต์
เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ Fighting of the blue corner from Ubon Ratchathani province, and his professional record fifty-four win, twenty losses and one draw.
Welcome เพชรสร้างบ้าน ศิษย์บอลสกล เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบห้า ไฟต์แพ้ ยี่สิบสอง ไฟต์
Professional record สี่สิบห้า win and ยี่สิบสอง lose.
Let's hear for เพชรประการ กอกลั่นบุตร.
เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการนะครับ
เพชรพระกลานกกลั่นบุตรครับหกสิบเอ็ดกิโลกรัม
กับเพชรสร้างบ้านสิทธิ์บอลสกลครับ
เรียนท่านผู้ชมนะตอนนี้แจกเงินรางวัลไปแล้วนะครับ
ครึ่งแสนครับ หก หมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวม แผลแตก อืมโอ้โห
ที่ต้องบอกว่าแตกหลายคู่มากๆเลยครับวันนี้
โอ้โหถือว่าเฮียนพอสมควรครับ
และคู่เอกคู่ปิดท้ายรายการครับเพชรพระการกอกันบุตรกับเพชรสร้างบ้าน

ฝากข่าวสารกันหน่อยครับสัปดาห์นี้รายการร้องได้ให้ล้านครับ

ครับคุณอ้นพิมพันธ์นพเสาครับกับ
แล้วก็ป้าบัวศรีบัวศรีเชื้อเพชรครับ

ส่งกำลังใจและติดตามรายการได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง

แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารไฮไลท์เด็ดของ

เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

นั่นก็คือทางด้าน

จากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ชื่อเดิมนั่นก็คือเจ้าบุญหลายศิษย์นายกจงซวน
มุมแดงครับเพชรพการกอกลั่นบุตรครับ

จากท่ามะกากาญจนบุรีวัย ยี่สิบแปด ปี

จากค่ายมวยกกลั่นบุตร โดยพันพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรครับ
ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ท่านนั้นมีหัวใจที่รักมวยแล้วก็เสียสละให้กับนักมวยแหละครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น

ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ

วงการมวยนี่ครบเครื่องครับโอ้โห

เพราะว่าค่ายนี่อยู่ใกล้กันครับ

ตบด้วยศอกขวาครับ

ขยับเบียดมาเจอเพชรประการชิงออกก่อนครับ

ตอนนี้ต้องบอกว่าค่ายมวยของเสียต้อมที่สกลนคร
นี่น้ำท่วมถึงหน้าอกครับ

อ่านี่คือไม่เฉพาะ

เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเลยครับ

นอกจากจะเป็นกำลังใจใครที่สามารถช่วยเหลือได้
ก็ส่งไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้วก็อาหารนะครับ

เอาละครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ

โอ้ย พยายามจะอัปเปอร์คัตดักไว้ครับ

มีอาการสักนิดเลยครับโดนเต็มนะครับ

เพชรประการเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ

เข็นมาแทงเจอเหลี่ยมครับ

เพชรมังกรเพชรสามารถ
โอ้โห ศอกขวาครับ

พยายามจะเน้นไปที่ต้นขาขวาของทางด้านเพชรสร้างบ้านครับ

นี่ครับจังหวะเตะตัดล่าง

เพชรสร้างบ้านเอาคืนด้วยเข่าเลยครับ

ปิดท้ายรายการในคู่มวยมันมาอีกหนึ่งคู่ครับ

แรกก็แลกกันสนุกแล้วครับดูครับพยายามจะ
เตะเข้าไปบริเวณต้นขาขวาย้ำเข้าไปแบบนี้ครับ
มีอาการเอียงโอ้โหแล้วนี่ครับศอกซ้ายสั้น
โดนเต็มก็จริงแต่ไม่มีอาการสักนิดเลยครับ
อืมต้องบอกว่าเตรียมตัวมาดีแล้วครับ
แม้ว่าทางค่ายนั้นจะโดนน้ำท่วมนะครับ

ออกมาก่อนนะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับ
และหลัง จากนั้นก็ น้ำท่วมเลยครับ โอ้ โห

ออกเดินทางมาถึงกรุงเทพก่อน
คนไทยที่ชมรายการนี้
ใครที่มีน้ำจิตน้ำใจก็ช่วยได้แล้วครับ

เอาละครับเน้นที่จุดเดิมครับเพชรประการ
เพชรสร้างบ้านพยายามจะเบียดเข้าหาทันที

เพชรประการอ้าวเจอหมัดเจอศอกของเพชรสร้างบ้าน

เดี๋ยวแกเปี๊ยะแกเปี๊ยะครับที่ต้นขา
เพชรประการพยายามจะตบลำตัวสลับใบหน้า

ซ้ายอีกแล้วครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับ

เพชรสร้างบ้านนั้นรอจังหวะสวนด้วยหมัดสวนด้วยศอก
โอ้แต่เพชรประการเจาะที่เดิมเลยครับ

เป้าหมายเดิมเติมความมันความเดือดเข้าไปครับ
แดงเป็นปื้นแล้วครับต้นขาขวา
ทิ้งด้วยขวาทางด้านเพชรประการ

เข็นมาตบเข้าไปอีกทีครับ
โอ้โหทิ้งด้วยศอกขวาครับจังหวะนี้

ขยับมาพยายามจะนี่ครับพยายาม
จะเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านขวาของ
เพชรสร้างบ้านแล้วครับเพชรประการ

เหมือนไม่มีอะไรแต่ย้ำลงไปที่เดิม
ล้วงลำตัวเข็นเข้าเชือกเสียบซ้ายเสียบขวา

โอ้โหพยายามจะแก้ด้วยเข่าเลยครับ

ไม่อย่างนั้นนี่ต้องลงไปแล้วแสดงว่าวิ่งเยอะครับ
กำลังขาดีเลยครับดูครับ
ศอกหน้านั้นต้องบอกว่าบวมปูดเลยครับ
เพชรสร้างบ้านแต่นี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวา
พยายามจะท้าดวนชวนแรกเลยครับ
อ่าครับวงในยังทำได้ครับเพชรสร้างบ้าน
ดักไว้เสียบเสียบซ้ายยัดเข้ามา เป็นการตี เพชรสร้างบ้านเด้งตีครับอ้าว มียืนตัวแข็งโอ้ โห
เหมือนกันครับ เอาละครับ นี่ครับพยายามจะแก้ด้วยลูกเข่าครับเพชรสร้างบ้าน
เบียดเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัว
เพชรประการต้องกันเชียงหนีเหมือนกันครับ

ไม่ลุกไล่ครับเข้าทางทางด้านเพชรสร้างบ้านหรือเปล่าครับ

โอ้โหครับได้ใจครับเพชรสร้างบ้าน

โอ้เล่นงานเล่นงานบริเวณลำตัวเลยครับเพชรประการ
แล้วเสยอัปคัทแล้วเจาะล่างจังหวะดึงนิดเดียว
เอาละครับไม่ใครก็ใครแผ่วแล้วครับโอ้ย
เพชรประการฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วดูครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดและศอก
โอ้ศอกซ้ายศอกขวาเพชรเพชรสร้างบ้านพยายามจะคืน
วงในมีครับ มีของดีที่วงใน
ขยับมา หัวด้วยแข้งซ้าย

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พาท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
นี่ก็คือความมันของไทยรัฐ

เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายก็ยังมันครับ

หนึ่งสอง ใบหน้าสลับลำตัว
แต่ดูครับโอ้จังหวะของเพชรประการที่เตะเจาะล่าง
ต้องบอกว่าเตะเป็นธรรมชาติเหลือเกินครับ
แล้วเน้นไปบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านขวา

แกเตะทั้งซ้ายทั้งขวาครับแกเตะไปเรื่อยครับ ขยันจริงๆครับทางด้าน
เพชรประการแต่ปลายครับเพชรสร้างบ้านแกเดินเบียดครับ
ทุบลำตัวสลับเสียบใน

ต้นขานี่แดงทั้งสองข้างเลยครับ
ว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือ
เพชรสร้างบ้านพยายามจะเล่นงาน วงในแล้วครับอาชีพที่ตัวเองถนัด
เข็นเข้าไปโอ้แล้วเจอเหลี่ยมของเพชรประกาศแม่นี่ครับ
สุภาพบุรุษนักสู้เลยครับไม่ซ้ำไม่เติม
แต่ต้องบอกว่าเวลาจังหวะโดนหักไปนี่ขาแข้งมันยืนยากครับเพราะว่าเจ็บครับ
เพชรสร้างบ้าน สลับแทงขวาครับตีขวาตีซ้าย
ได้เหลี่ยมเลยครับทางฝั่งของเพชรประการ
เอาละครับจังหวะเสียบเข่าขวาแล้วนี่ครับฟันด้วยศอกขวา
พยายามจะสู้เต็มที่ครับเพชรประการแล้วก็เพชรสร้างบ้าน

เพชรประกาศมาเป็นชุดเลยครับจังหวะเล่นของแกดูครับ
พยายามจะกระตุกเอาคืนครับ
ปักศอกซ้ายตีด้วยเข่าขวา

ขยับลุยต่อครับนี่ครับสลับแทงขวาตีขวา
มาเสียบซ้ายเด้งด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาซ้าย
เพชรสร้างบ้าน เป็นประการได้ใจเลยครับเบียดเข้ามา
พยายามจะกระชับพื้นที่ครับ
ตีขวาแทงซ้ายธรรมชาติจริงๆครับ

เพชรสามารถพยายามจะเล่นงานด้วยหมัด

นี่ครับเจอศอกขวาของเพชรประการศอกซ้าย
โอ้โหนี่ศอกขวาอีกแล้ว

เอาครับทิ้งด้วยกำปั้นขวาอีกทีครับ
ตัดลำตัวตบด้วยศอกขวา

โอ้โหนี่ครับยืนตัวแข็งตัวอ่อนครับ
ไม่ไหวครับยุติการชกทันทีครับ
และเป็นทางด้านเพชรพการกรอกันบุตรครับ
เอาชนะแม่เหมือนมีบาดแผลปริบริเวณเหนือคิ้วทางด้านซ้ายด้วยครับ

และนี่ครับศอกสั้นครับศอกขวา
ชวัดเฉวียนดีจริงครับศอกของธนาเพชรประการ
พยายามจะสู้เต็มที่แล้วครับแต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขา
โดนสะสมมาตั้งแต่ยกแรกนะครับ
โอ้ยืนจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับเพชรสร้างบ้าน
นี่ครับอัปเปอร์คัตโอ้โหตาลอยเลยครับอัปเปอร์คัตขวา
และนี่ครับทิ้งด้วยกำปั้นเติมเข้าไปครับ

ไปลุ้นกันเลยครับว่ารางวัลจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
เพชรประการกกลั่นบุตร
ก่อนที่เราจะลากันไปนะครับ ต้องขอขอบคุณ Ford Ranger เกิดมาแกร่งครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์อย่าลืมนะครับ
ทุกบ่ายวันเสาร์เรามีนัดกันตั้งแต่เวลา สองโมงถึง สี่โมงเย็นที่นี่
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สำหรับวันนี้ผมท็อปไฟเตอร์และน้องกาย
ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีคร บ สวัสดีคั รับ